หมูยังราคาสูงอยู่เนอะ

คุณป้าขอให้โชคดีนะคะ
ส่วนผู้บริโภคอย่างเราก็ควักเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ

เดี๋ยววันนี้ตรวจสอบพร้อมกันในตลอดตลาดสดค่ะ
โอ้โหราคายังสูงอยู่เลยนะคะ

สะโพกไก่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนเนื้อวัวค่ะสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ฟองละสี่บาท

ผักกาดขาวกิโลกรัมละเจ็ดบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสองบาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละห้าสิบบาท
พริกจินดาแดงกิโลกรัมละสี่สิบบาทค่ะ
เรื่องของผลิตผลทางการเกษตรเป็นเรื่องที่เราจะต้องตรวจสอบทุกวันนะคะ
ถ้าใครอยากตรวจสอบก็ติดตามได้ในตลอดข่าว
เฉพาะช่วงตลอดตลาดสด